ทีนี้ระหว่างขับขับอยู่มีเก๋งพุ่งข้ามเลนมามาชนรถเขา

ไปกินเหล้ากินหยัง เอากุญแจขึ้นให้ผม บอครับบอ

กล้องหลานรถผมกับมี่
กลางเลนเป็นอย่าง จอดกลางเลนใส่ผมขี่มาตามทางของผมกล้องวงจรปิดก็มี
กล้องหน้ารถผมก็มี อ่า กล้องหน้ารถผมมีนะ

เอากุญแจรถให้ผม

ก็เป็น บอบอบอ

รอตำรวจมาว่าวก่อนให้ตำรวจมาคุยก่อน
ตำรวจมาว่าว ลักษณะคือแอ๋แล้ว ครับ

นายอนุวัฒน์พรมวงศาอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
เป็นครูที่โดนนี่แหละ

เมื่อกี้แบบที่พี่เบิร์ตทำเลยขอกุญแจรถคืน

ครูท็อปไม่คืนให้ก็รอตำรวจมา

ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม

นี่บนถนนบ้านเสือชะเง้อครับ
สแก่อำเภอหนองกี่ที่บุรีรำ
ท็อปก็บอกตอนนั้นครูกำลังจะพาตายายกลับบ้าน

เนี่ยหักพวงมาลัยข้ามเลนมาชนดีนะชนไม่แรงมาก

แต่พอจอดรถไปคุยดูตกใจเลยคู่กรณีเป็นพระซะแล้ว
และมีอาการเหมือนเมาด้วยก็เลยยกมือถือมาถ่ายคลิปไว้ครับ
ตำรวจมาถึงก็นิมนต์หลวงพ่อรูปนั้นไปโรงพัก
เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์คุณผู้ชมฮะ
ดื่มเกินญาติโยมอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
ตำรวจก็เลยนำตัวดำเนินคดีตามข้อหาเมาแล้วขับ
แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายรถครูท็อปไป แปดพัน
จนเมื่อวานนี้ทีมข่าวไปที่วัดวัดต้นสังกัดคุณผู้ชม
เจอไหมอุ้ยชี้หน้ามาเลย นี่ แต่ต้องเบลอไว้หน่อยนะ
เจอพระลูกวัดสองรูป แต่ลักษณะ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ไม่ต่างจากพระสมพรเลยอะ
เหรอ วั ลิ้นเปลี้ย ลิ้นพันกันน่ะ ดเลยเหรอ
ไหนดูตอนจังหวะสนทนาธรรมกับท่านหน่อยว่ารู้เรื่องหรือเปล่า
เอาละครับหลวงพ่อและเจ้าอาวาสล่ะครับ อยู่ข้างในเหมือนกัน
หลวงพ่อดื่มไหมครับทำไมเดินเหมือนจะเดินเหมือนจะล้มเลย
พอลือ โอ้หลวงพ่อทำไมกินเหล้าเยอะจังเลยอะ
ทำไมกลิ่นเหล้าอึกเลย เอา ทำไมพูดอย่างนั้น เออพูดหมด
อันนี้นะว่าโอ้ยว่าโตได้ไปทำว่าอย่างที่เนาะว่าคือหรอก
หลวงพ่อถามจริงหลวงพ่อดื่มไหมครับ หลวงพ่อได้ดื่มไหมครับ เฮ้ย
ลืมอย่าง เหล้าอะครับ โอ้ย มันวัดอันนี้ยังเข้าดอก
ต้องเข้าแล้วล่ะต้องเข้าแล้วสำนักพุทธต้องเข้าแล้วดอมวัดไหนเนี่ย
โอ้โหทำไมอะไรนะข่าวไปถามทำไมหึงขนาดนี้
ไม่ได้ดื่มทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ จนสุดท้ายก็ได้เจอพระสมพรครับ
ท่านก็บอกว่าเรื่องคดีเมาแล้วขับเนี่ยทางตำรวจเดี๋ยวจะนัดไปภายหลังนะ ค่ะ
ทางวินัยสงฆ์เนี่ยอาตมาก็ยอมรับ
รับผิดต่อหน้าท่านเจ้าคณะอำเภอแล้ว
ท่านจึงให้พิจารณาตัวเองให้หลังจากออกพรรษา

เพราะเรื่องมันผ่านไปแล้วเดี๋ยวท่าน

และผิดวินัยสงฆ์แค่เล็กน้อยเท่านั้น
อันนี้คือเจ้าคณะอำเภอให้พิจารณาตนเอง

ต้องตามต่อนะนักข่าวตามไปหน่อยวัดนี้

เจอข้างนอกหนึ่งขับรถด้วย
เอาชนคนอื่นอีกอ่าที่วัดอีกสอง